คุณผู้ชมเรามาติดตามชมข่าวกันต่อ

อันนี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
หนุ่มใหญ่หวงสวนมังคุดของเพื่อนบ้าน

แต่หวงฮะมีคนมาเก็บมังคุดในสวนเพื่อนบ้าน

ไปถามว่าทำไมถึงมาเก็บมังคุดที่นี่
เกิดมีปากเสียงกันเป็นเหตุให้มีการยิงกันตายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณข้างคอกเลี้ยงวัวชน
ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครศรีธรรมราชแพทย์เวร

แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนครรุดเข้าตรวจสอบเหตุ
ที่มีการแจ้งว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
บริเวณด้านข้างคอกเลี้ยงวัวหมู่สี่ตำบลโพเสด็จแห่งนี้
เจ้าหน้าที่เข้าไปก็พบศพของนายอนุพงศ์กราพงศ์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
อยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
อยู่ในพื้นที่คอกเลี้ยงวัวของนายสมชายเกรดชาติ

และสจแอ๋วซึ่งเป็นเจ้าของคอก
ให้การนะครับว่าคนที่เป็นคนยิงนายอนุพงศ์
ก็คือคนเลี้ยงวัวชนของเขาเอง

หลังเกิดเหตุนายประวิทย์ได้หลบหนีไป
แต่ก็จะได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวในภายหลัง

เพราะว่าเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นต่อหน้าชาวบ้านเป็นสิบเลยนะ
ค่ะ นะครับสจแอ๋วเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุนายอนุพงศ์ได้เดินถือมีดพระเข้ามาหานายประวิทธิ์
ถามว่าทำไมนายประวิทย์ถึงมาเก็บมังคุด
ในสวนของนางประนอมศรีชัยสม

คือผมได้จ่ายเงินเหมาเก็บจากป้าประนอมศรีเรียบร้อยแล้ว
ประนอมศรีอนุญาตให้ผมไปเก็บมังคุดในสวนได้
แล้วผมก็จ่ายเงินไปหนึ่งหมื่นบาท

เพราะนายอนุพงศ์ทำหน้าที่ในการเฝ้าสวนมังคุด

หลังป้าประนอมศรีก็บอกนายอนุพงศ์นะมักจะโกรธ
ไม่ว่าใครก็ตามจะมาเก็บสวนมังคุด
มาเก็บมังคุดในสวนของป้าประนอมศรีเนี่ย
นายอนุพงศ์มักจะทำตัวเป็นเจ้าของสวน
โมโหหรือว่าเกี้ยวกาด
ไม่ยอมให้ใครมาเก็บมังคุดในสวนของป้าประนอมศรี
ทั้งที่ไม่ใช่สวนของตัวเขาเองนะครับ
และนายอนุพงศ์พอโกรธก็เอามีดพระไปวิ่งไล่ฟันนายประวิทย์
ถูกที่แขนและลำตัวจนบาดเจ็บ
แต่นายประวิทย์เขาพกปืนไว้ไงคุณ
เขาพกปืนไว้ก็ชักปืนยิงสวนใส่นายอนุพงศ์

และนายอนุพงศ์พยายามวิ่งหนี
แต่ถูกนายประวิทย์ใช้ปืนไล่ยิงเข้ากลางหลังอีกสองนัด
ทำให้นายอนุพงศ์ล้มขาดใจตายขาดที่ทันทีนะครับ
แล้วก็ทางด้านของป้าประนอมศรีชัยสมอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะ

บอกว่าสวนของป้ามีต้นมังคุดอยู่สามสิบเอ็ดต้น
กำลังออกผลแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเก็บขายนะคุณ
เพราะนายอนุพงศ์ผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน

ขณะที่ป้าก็ไม่สามารถเข้าไปเก็บได้เหมือนกัน
เนื่องจากป้าก็แก่แล้วแล้วป้าปวดหลัง

ได้มาซื้อเหมาสวนมังคุดในราคาหนึ่งหมื่นบาทจริง
และป้าก็ยอมให้นายประวิทย์มาเก็บมังคุด
เหมาสวนไปจริงอนุญาตเรียบร้อยแล้ว
แต่ปรากฏว่านายอนุพงศ์ที่ทำตัวเป็นเจ้าของสวนเนี่ย
ไม่พอใจนายประวิทย์เลยเอามีดไปไล่ฟันเขา
และสุดท้ายถูกยิงสวนกลับนะครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มตัว

นายประวิทย์จะขอเข้ามอบตัวนะครับ